ที่ผมเกริ่นเอาไว้ตั้งแต่เบรกที่แล้วนะครับ
วงการศึกษาเฉาอีกหรือเปล่าเนี่ย
รุ่นพี่มสามนะโอ้โหชกหน้าน้องมสองนะครับ

แล้วมีการบอกว่าครูพระเป็นคนสั่งให้มาชก

ใช่ฮะแล้วเขาว่าเรื่องของเรื่องเกิดจากการที่เด็กม๒
ไม่เก็บนวมนวมนักมวยขณะที่เรียนวิชาภาระ

ทวงถามจากปากของครูพระว่า

คุณผู้ชมไปดูตอนพ่อปะทะกับครูหน่อยนะครับ
เด็กมันบอกว่าอาจารย์สั่งให้เด็กมสามมาต่อยลูกผม

มันมันมันบุ้งมันมันหุ้ย

พูดในนี่ ไม่เดี๋ยวให้เก็บนวมอย่าเล่นนวมผมบอก
อ่างั้นไปเอาคนมาต่อยหน้ามาไปเรียกมา

แค่นั้น

เดือดบุกมาถึงโรงเรียนพยายามคาดคันเลย
ครูเป็นคนสั่งใช่ไหมให้ลูกศิษย์เด็กม๓มาชกหน้าลูกชายของผม
ลูกชายผมอายุสิบสี่เป็นเด็กมสองนะครับ
คุณผู้ชมฮะคลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ผู้เป็นพ่อนะครับ
ก็คือนายวิโรธนะฮะได้เอามาร้องเรียนกับเพจสายใหม่ต้องรอดนะครับ
นายวิโรธทาแดงอายุสามสิบเก้าปีเป็นชาวเขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานคร
พาเด็กชายเอเราใช้เป็นนามสมมุติละกัน
เพราะว่าน้องอายุสิบสี่ปีเป็นบุตรชายเป็นนักเรียนชั้นม
สองโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งในพื้นที่เขตบางคอแหลม
เข้าร้องทุกข์กับคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ
ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดพร้อมทีมงานนะครับ
โดยเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันศุกร์ที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ลูกชายถูกรุ่นพี่มสามเข้ามาชกต่อยรุมทำร้ายร่างกาย
โดยมีครูพระเป็นคนสั่งการนะครับ
ผู้เป็นพ่อบอกว่าวันศุกร์ที่ผ่านมา
ผมมารอรับลูกชายที่โรงเรียนเพื่อกลับบ้านตามปกติ
ลูกชายเลิกเรียนและเดินซึมมาขึ้นรถ
ผมสังเกตเห็นใบหน้าลูกมันบวมปูดคุณ
ตาเนี่ยแดงก่ำเลยนะฮะก็เลยสอบถามลูกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ลูกชายร้องไห้แล้วบอกว่าครูพระสั่งให้รุ่นพี่ม๓
เข้ามาชกต่อยที่ใบหน้าผมหลายครั้ง
จนใบหน้าบวมปูดนะครับ
ทีนี้ผู้เป็นพ่อเลยคุณผู้เป็นพ่อก็เลือดขึ้นหน้าเหมือนกัน
เดินเข้าไปในโรงเรียนอีกครั้งเลยเข้าไปถามครูพระ
จนเกิดเป็นคลิปเมื่อสักครู่นี้ถามครูตรงเลยครู
เป็นคนสั่งให้ลูกศิษย์รุ่นพี่มสามมาทำร้ายลูกผมทำไม
แต่ครูพระคนดังกล่าวปฏิเสธอ้างว่าอะไรรู้ไหมฮะ
เป็นการสื่อสารกับลูกศิษย์คาดเคลื่อนจึงเกิดความเข้าใจผิดกัน
และได้กล่าวคำขอโทษไปแล้วแต่ผู้เป็นพ่อบอก
โอ้โหแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับลูกชายผมนะคุณ
หน้าตาบวมปูดบาดเจ็บแบบนี้เนี่ยผมต้องเอาผิดครูพระ
ผมเชื่อว่าครูพระเป็นคนสั่งการ
คุณผู้ชมฮะหลังจากนั้นผู้เป็นพ่อไปไหนต่อรู้ไหมฮะ
บุกไปหาเด็กมสามที่บ้านเลยนะครับ
ไปถามไปคาดคันนะฮะบอกว่า
นี่ครูพระเป็นคนสั่งการใช่ไหมบอกมาตรง
ดังนั้นคุณผู้ชมดูอีกคลิปหนึ่งที่พ่อ
บุกไปถามนักเรียนมสามนะฮะ

มันเป็นคนสั่งมึงอาจารย์เขาสั่งใช่ไหมหรือว่าเขาไม่ได้สั่ง

ได้ยินหมดทุกคนว่าให้ให้ทำใช่
บอกบอกจัดการดิ อ่าโอเค

เด็กมสามบอกผู้เป็นพ่อของน้องมสอง
บอกว่าครูเป็นคนสั่งว่าจัดการดิ

เป็นครูจะให้จัดการลูกศิษย์ตัวเองได้ยังไงนะฮะ

ผู้เป็นพ่อเนี่ยโอ้โหโกรธจัดเลยนะครับ
หลังจากนั้นก็เลยเข้าร้องทุกข์กับเพจสายใหม่ต้องรอด
และให้เพจช่วยในการที่จะพาไปแจ้งความกันต่อ
ฟังเสียงคุณวิโรธผู้เป็นพ่อหน่อยฮะ
มีคลิปยืนยันด้วยครับว่าเขาสั่งจริง
เด็กเป็นคนยืนยันว่าครูเป็นคนสั่งผม
ได้ยินกันทั่วครับผมในห้องในห้อง
มีตัวคนที่ต่อยเขาก็ยืนยันว่าครูนี่แหละเป็นคนสั่งผมเอง
อยากรู้ว่าทำไมเพราะอะไรเขาถึงต้องมาสั่งให้ทำร้ายลูกผม
ถ้าเกิดว่าวันนั้นมารุมกันสามคนเลยนี่ก็คงจะเรื่องใหญ่กว่านี้อีก

ถ้าครูพระเป็นคนสั่งการจริงนะครับ
ทีนี้คุณเอกพบนะฮะก็เตรียมประสานไปยังทางรองประหลัดกรุงเทพมนคร
เพราะน่าจะเป็นโรงเรียนในสังกัดนะฮะ
เพื่อพาเด็กชายผู้เสียหายหรือว่าน้องเอ
เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับรุ่นพี่มสามที่ก่อเหตุนะครับ

ครูพระเป็นผู้สั่งการจริง
ก็ต้องถูกดำเนินคดีหนักตามกฎหมายนะฮะ

ภาคต่อของเหตุการณ์จะเป็นยังไงนะฮะ
ครูจะยอมรับหรือว่าจะยังไงต่อนะครับ